ปักลวดลายจะต้องเรียงตามลักษณะรูปแบบของงานปักโดยลวดลายกล่องปิดที่ช่างนิยมทำเป็นลวดลายกระจังตาอ้อย
เสริมด้วยดอกพุตาลนั้นก็จะมีลำดับการปักเพื่อความสวยงามและตามขั้นตอน
ซึ่งเริ่มจากการปักดิ้นข้อเป็นการปักพื้นฐานสำหรับการวางโครงลาย
จากนั้นช่างจะถมลายด้วยดิ้นโปร่ง แล้วจึงมีการประดับตกแต่งเพิ่มเติม
ด้วยการใช้ดิ้นโปร่งเงิน หรือแล่งนมสาวทอง
ที่จะทำให้เห็นลักษณะลวดลายที่มีความนูนสร้างมิติให้กับลวดลายสวยงามมากยิ่งขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน